นี่มาดูความร้อนแรงของข่าวนี้กันบ้างดีกว่านะฮะ

คุณแม่รับสองล้านไปก่อนค่าชีวิตแตงโมนะฮะ
แต่ถ้ารวมแล้วอีกยี่สิบปี

แต่นี่ก็เป็นพาดหัวหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐเหมือนกันคุณผู้ชม

ล้านสองแม่พอใจให้อภัยทุกคน

เป็นพาดหัวหน้าหนึ่งแล้วดูภาพของคุณแม่นะครับ

คือเมื่อวานนี้ศาลได้นัดสอบคำให้การ
รวมถึงคนที่เหมือนเป็นกุญสือ
คือปตนุพัฒน์นะครับโรเบิร์ตภัยบูลนะฮะ
แล้วก็จ๊อปนิทัศน์กระติกอิสรินรวมถึงแซนวิสาพัฒน์

ก็ทยอยเดินทางมาที่ศาลจังหวัดนนทบุรีกันมาแต่เช้า
ค่อยเดินทางกันมาทีละคนทีละคนเนี่ยนะฮะ

ซึ่งพนักงานอายการเป็นโจทย์ฟ้องจำเลยทั้งหกคน
ในข้อหาหลักคือประมาท
ส่วนสื่อมวลชนจับจ้องที่คุณแม่
นี่เมื่อคุณแม่ลงจากรถ

สื่อแซวเลยโอ้โหคุณแม่ดูเด็กจัง
เอาจริง คุณปกติเราอาจจะไม่เห็นให้เห็นคุณแม่ใส่กางเกงชุดนี้ก็สดใส ครับ
นี่ไม่เห็นใส่กระโปรงไม่เคยเห็นใส่กระโปรงเหนือเข่า
ใส่กระโปรงพริ้วแบบนี้ลายดอกแบบนี้
คุณแม่ดูเด็กลงหรือเปล่าสดใสหรือเปล่า
ก็มีการสัมภาษณ์คุณแม่ตั้งแต่แรกเลย
คุณแม่ลงจากรถนะฮะแล้วอย่างที่คุณน้ำแข็งบอกนะ
ชุดนี้สวยนะสั้นเหนือเข่านะฮะโบกมือทักทายผู้สื่อข่าวบอกว่า
เป็นครั้งแรกที่ได้มาขึ้นศาลยังไม่ได้คุยอะไรกับใครเลยนะคะ
แต่เมื่อถามถึงตัวเลขในใจของแม่

ค่าเสียหายค่าอะไรนะ ชดเชยค่าชดเชย
เยียวยาอะไรที่เรียกร้องกันไปยังไงคะคุณแม่
ฟังเสียงคุณแม่แล้วกันนะฮะ
คุณแม่พร้อมเจรจาที่จะมีเจรจาเรื่องเรื่องอื่น

ยังเลยค่ะยังเลยค่ะ

มีคิดตัวเลขในใจไว้ไหม

เหตุผลที่เราประเมินจากตัวเลขที่เราได้

พวกหนูคุณแม่ไม่โกรธ

พวกหนูไปถึงสื่อมวลชน
และทีนี้ครับก็ต้องขึ้นไปบนศาลใช่ไหม

ใช้เวลา ห้า ชั่วโมงนักข่าวก็รออยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าผลสรุปออกมาทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้ด้วยดีฮะ
จำเลยได้ตกลงทำสัญญาปรณีประนอมกับแม่พนิดา
และชดใช้ค่าเสียหายต่อหน้าศาลครับคุณผู้ชมฮะ

จำเลยได้วางเงินต่อหน้าศาลรวมสองล้านบาท
แบ่งเป็นเงินสดสี่แสนบาท
บวกลบคูณหารก็เป็นล้านหกแสนบาทนะ

และได้ทำสัญญาให้เงินรายเดือนเดือนละ
หมื่น บาทเป็นเวลา ยี่สิบ ปี อันนี้ลองกดเครื่องคิดเลขคูณดูอะยี่สิบ ปีนี่ก็คือเจ็ดล้านสองใช่ไหมเดือนละสามหมื่น เออเจ็ดล้านสองนะ

ซึ่งบอกคุณแม่พอใจนะพอใจตรงนี้
ก็เลยได้ถอนคำร้องขอเป็นโจทย์ร่วมในคดีอาญานะครับ
อกจากนี้แซนและกระติกนะครับคุณผู้ชม
ลงมาก็ให้สัมภาษณ์ ให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะครับ
บอกว่าจริงแล้วก็ได้คุยกับคุณแม่ส่วนนี้อะไรคุณ
อันนี้แซนกับกติกตั้งใจมอบให้คุณแม่
เอามาเป็นของขวัญ มอบให้กับผู้ใหญ่ คุณ

แต่อันนี้แว่วมานะว่าต่างหูนี้มูลค่าก็ประมาณครึ่งแสน
คือตั้งใจเธอสองคนให้สัมภาษณ์แบบนี้นะฮะ
บอกว่าจริงก่อนหน้านี้ก็มีการโทรคุยกับคุณแม่อยู่แล้ว
ก็ทักทายกันเรา ถามว่าคุยอะไร ใช่
นะฮะก็ทักทายตามภาษาผู้ใหญ่ แล้วก็กติกยังบอกว่าใช่ค่ะ
ยังแซวคุณแม่อยู่เลยคุณแม่ดูเด็กขึ้นสวยขึ้นนะคะ

แล้วอย่างที่บอกค่ะตังหูนี้ก็เหมือนกับ
ของที่ซื้อให้กับญาติผู้ใหญ่เฉยปกติ
เอออยู่ก็ซื้อมาเนี่ยนะ แต่ถามมูลค่าถามอะไรเนี่ย ใช่
แซนไม่บอกแต่แซนบอกไปถามคุณแม่ค่ะ

นักข่าวถามให้อะไรอยากรู้ให้กำไรให้สร้อยให้เพชรให้อะไรหรือเปล่า

จ๊อปแซนกระติกเดินออกมาหน้าศาล
ปโรเบิร์ตพีมแล้วก็แม่จิ๋มเดินออกข้างศาล
ทั้งหมดขึ้นรถกลับไปโดยไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน

ส่วนคดีอาญาสารนัดสอบปากคำวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับ
ใช่ค่ะคือเมื่อวานก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะคะ
ทีนี้ฝั่งทนายเจ็ดสิบเจ็ดวันหน่อยไหม
ทนายแม่ทนายเดชาเนี่ยแหละค่ะ
คือทนายเดชาก็โพสต์แสดงความยินดีกับแม่จิ๋มนะคะ
ว่าได้สิ่งที่ฝันเอาไว้แล้วได้ค่าเสียหายตามที่หวังเอาไว้แล้ว
เดี๋ยวดูกันหน่อยไหมดูดูคลิปนี้หน่อยของทนายเดชาค่ะ
สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับ วันนี้ ได้ข่าวมาว่าคุณแม่เจรจาเรื่องค่าเสียหายสำเร็จแล้วผมในฐานะ
อดีตทนายของคุณแม่เจ็ดสิบเจ็ดวันนะฮะก็ยิน

วันนี้เห็นได้ข่าวคุณแม่ได้ไปเก้าล้านสองนะครับ
มีเงินสดอยู่ส่วนหนึ่งเช็คอีกสองใบ
เงินสดรวมแล้วก็น่าจะประมาณทั้งสองล้านส่วนที่เหลือก็เดือนละสามหมื่น
ภาวนาให้คุณแม่อยู่ถึงจะได้ใช้เงินได้ครบเดือนละสามหมื่น

หายตามความประสงค์ก็ขอให้มีความสุข

มันมันจะมาสะดุดตรงไหนล่ะพี่
ก็ขอให้คุณแม่อยู่ให้ถึงใช้เงินให้ครบยี่สิบปีสามหมื่นแต่ละเดือน

ว่าเงินสามหมื่นที่จะให้ยี่สิบปี
อันนี้คือมันชัดเจนว่าไม่ได้ตกทอดให้กับทายาท
คือถ้าเกิดว่าคุณแม่ไม่อยู่ไอ้เงินก้อนนี้ไม่ได้ตกทอดนะ
ดังนั้นทนายเดชาเขาก็เลยบอกแบบนี้ไง
ว่าคือต้องให้คุณแม่เท่านั้นคุณแม่คนเดียว
นะฮะเออคือหลายคนนะพูดถึงเงินก้อนนี้นะ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้คุณแม่อายุหกสิบกว่าแล้ว

สิบห้าแล้วเอ๊ะถ้าอีกยี่สิบปีอะไรอย่างนี้
คุณแม่เขาอารมณ์ดีร้องเพลงสบาย
สิบ สบายแปดสิบยังอยู่สบาย
ทีนี้เมื่อกี้เห็นทนายเดชาแล้วใช่ไหม
เรื่องจบไหมเนี่ย ไม่จบไม่จบพี่เบิร์ต

ยังยังมีอีกหลายทนาย

เพราะว่าน้ำแข็งเชื่อแหละว่าหลายคนอยากรู้ว่า
นายตั้มเป็นยังไงแต่เดี๋ยวค่อยเล่าทนายตั้ม
เอาทนายชนบทสุภศรีก่อนค่ะอดีตผู้พิพากษาซึ่ง

ทุกคนอย่าเพิ่งลืมนะ เพราะว่าเอาจริงคือมีการเปลี่ยนทนายไปแบบทนายกุ้ง ทนายเดชามาทีมกฎหมายของเอ่ออะไรนะสสเต้ใช่ไหม แล้วนี่ค่ะคือทนายของแม่จิ๋ม ใช่ เนี่ย ใช่ อ่า เออ อืมทนายชนบทก็เป็นช่วงหนึ่งเนาะที่เป็นตัว เก่งในการเป็นทนาย อ่าใช่
ก็นี่แหละมีการโพสต์ข้อความผ่านทางเพจ
กฎหมายชนบทนะคะบอกว่าคดีตังโมยังไม่จบ

แม่ก็ถอนคำร้องเป็นโจทย์ร่วม
เหลือแต่คดีอาญาที่อายการฟ้องหกคน
ก็คือเรื่องประมาทเป็นเหตุให้ตังโมเสียชีวิต

แล้วก็จำเลยในเดือนธันวาคมอย่างที่บอกไปไง
ธันวาใช่ไหมดังนั้นทั้งตัวทนาย
แล้วก็ทีมงานห้าคนไม่มีสิทธิ์เข้าไป
ยุ่งเกี่ยวกับคดีของแตงโมแล้ว
แต่เมื่อวานนักข่าวก็ถามแซนกับกติกนะ
เกี่ยวกับเรื่องของคดีว่ายังไงยังกังวลอะไรอีกเปล่า
เขาบอกว่าก็ไม่ต้องกังวลก็ไม่ได้ทำผิดอะไร
ใช่ อันนี้อันนี้จบในส่วนของน้ำแข็งแล้วนะ แทนกติกพูดแบบนี้นะฮะ
จบทนายเดชาจบทนายชนบทยังไง

ข่าวผมเนี่ยเป็นเป็น

ปากยังคว่ำไม่พอ อ๋อเหรอโอ้ไม่จะคว่ำยังไง

ที่บอกเป็นตาแซ่บนะตามผมมา
น้ำแข็งทำได้ ฮะ ทนายตั้ม ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนโพสต์รูปภาพตัวเขา
อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร เบ้ปากมองมองบนใช่ไหมพี่บุ๊คแบบนี้
เบะปากเอาจริงมันยังไม่ได้มองบนมากหรอกแต่นี่คือแบบ มองข้างมองข้าง นะครับ
เก้าจุดสอง ล้านบาท คนนอกอย่างพวกเราก็ได้แต่เบ้ปาก
เท่านั้นยังไม่พอครับทนายตั้มยังแสดงความคิดเห็นใต้โพ
ของตัวเองอีกว่าชาวเน็ตเลิกแซะคนอื่นว่าคนนั้นทำไมไม่ช่วย
คนนี้ทำไมไม่ช่วยแล้วดูเอาเองครับว่าผู้เสียหายหลักเขาไม่คิดสู้ตั้งแต่แรกแล้ว
คนนอกอย่างเราจะไปทำอะไรได้ โดยมีทนายจุกกรูก็คือทนายเดชาครับ อ่า
เข้ามาแสดงความเห็นว่า พี่เบิร์ตขันเหมือนอะ
ผมยังขันได้อยู่ เออผมน้ำแข็งหัวเราะอะไร
ทนายจุ๊กกรูเข้ามาแสดงความเห็นบอกว่าเรียบร้อยโรงเรียนจีนแยกย้ายกันกลับบ้านกลับช่องนะครับ
คุณแม่มีความสุขแล้วครับ ขออภัยฮะ
ซึ่งทนายตั้มได้เข้ามาตอบกลับทนายเดชาว่าน่าสงสารอาจารย์ไม่ได้อะไรเลยนอกจากคณะทัวร์
แล้วก็หัวเราะหัวเราะหัวเราะอะไรเนี่ยนะ เออ ยังแซบไม่จบนะ เป็นตาแซบกันต่อ
หลังจากนั้นไม่นานแซนวิสาพัฒน์หนึ่งในแก๊งคนบนเรือนะฮะ
จำเลยคดีแตงโมนิดาเนี่ยออกมาโพสต์ข้อความ ถึงใครก็ไม่รู้นะถึงใครก็ไม่รู้ ค่ะ
ว่า กล้าพูดว่าความยุติธรรมได้ถูกพรากไป
ขยันเดินสายอวดอ้างสรรพคุณถนัดใช้เส้นสายเพื่อยุติคดี
เพราะทฤษฎีทางกฎหมายคุณลอกเพื่อนถึงได้จบทนาย
ช่วยอายหาฮะ อายหาอะก็มันอะไรหาย ไปอะ ไม่ไม่ หา เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหา อะไร อ๋อ หาหอ หีบจุดจุดจุดสระอา เอ๊ะเอา
ช่วยอายหา มันบ้างเวลาทวงถามหาความยุติธรรม เดาสิ เดาไม่ยากคุณ
เพราะสิ่งที่คุณได้ทำคือยัดเยียดความเป็นจำเลยให้คอบร.
โดยบิดเบือนข้อที่จริงให้สังคมเข้าใจผิด

คือ คนบนเรือ

คนทิ้งเพื่อนไว้กลางแม่น้ำเจ้าพระยายังกล้าแซะคนอื่นว่าอายหมา
อันนี้ไม่อายหาแล้วนะว่าอาย

แบบคุณเปรียบเทียบกับหมายังสงสารหมา
เพราะหมาคือสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตว์
มันไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังแน่
ตัวคุณเองถ้าไม่รวยไม่เส้นใหญ่ไม่รอดคุกหรอก

คุณน้ำแข็งหาต่อสิคุณแซนโพสต์อะไรต่อป่ะเนี่ย กำลังจะ
นอกจากนี้นะครับยังแสดงความเห็นใต้โพสต์ตัวเองอีกนะครับ
ใครกันแน่ส่งคนมาบีบพนักงานสอบสวน
ทั้งที่อ่อนกฎหมายพอแพ้ปุ๊บร้องเอ๋งเลยดิ
ใครอะเอออันนี้ผมจะไม่ยุ่งนะ
ถ้าคิดจะมาค้าความกับทนาย
ด้วยการโพสต์แซะเหมือนที่ชอบทำแล้วฟ้องร้อง
บอกเลยฝันไปเถอะโอ้โหอันนี้อันนี้โค้ดโค้ดเลยนะโค้ดเลยนะ
คุณกับผมกระดูกคนละเบอร์
อำนาจบาดใหญ่ที่เคยใช้มาตลอดชีวิต
ใช้กับคนแบบผมไม่ได้ครับ

ข่าวนี้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ทนายตั้มนี่ฮะ
นี่พยายามดูว่าคุณแซนจะโพสต์อะไร
แต่ก็คือมีแค่อยู่ในสตอรี่เฉยค่ะคุณผู้ชม
อันนี้คือเป็นรูปที่อยู่กับกระติกเนี่ยนะคะ
ส่วนทนายตั้มก็ยังไม่มีโพสต์อะไรมากกว่า
กว่านั้นทนายตั้มก็ยังเป็นโพสต์เมื่อวานแหละ
สิบเอ็ด ชั่วโมงที่แล้วคุณผู้ชมฮะเออนี่โอ้โห
เห็นไหมคุณน้ำแข็งทำเหมือนมาก
ผมทำไม่เหมือนแล้วไอ้เบ้ปากอะเออเดี๋ยวคุณผู้ชมบอกมา